ไปดูประเด็นเรื่องของหวยสิบสองนักศัตริย์กันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยโอ้โหเสียงวิภาควิจารณ์เยอะ
บางคนก็ชอบบางคนก็บอกว่านี่มอมเมาประชาชนหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วค่ะทางด้านของประธานกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
ต้องออกมายกมือไหว้ขอโทษสังคมเลยนะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตร
ในฐานะประธานกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล

เรื่องสลากรูปภาพสิบสองนักศัตริย์สลากออนไลน์ต่าง

ออกเมื่อไหร่ออกอย่างไรมอมเมาประชาชนไหม
รัฐบาลถังแตกหรือยังไงถึงต้องทำแบบนี้
บอกก่อนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลยังไม่ได้ทำจริง
ยังไม่ได้ออกจริงยังไม่ได้ยื่นเสนอรัฐบาลด้วยซ้ำ
เป็นแค่แนวคิดในการศึกษาเท่านั้นเองค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามสำนักงานสลากบอกว่า
ยังคงเดินหน้าศึกษาความเป็นไปได้ของสลักสิบสองนักสัตว์ต่อไปนะ
เพราะมีความจำเป็นต้องออกสลากรูปแบบใหม่ที่ขายผ่านออนไลน์

ซึ่งสลากแบบใบอาจจะขายไม่ได้ในอนาคตแล้ว
เพราะคนไทยเริ่มหันไปซื้อหวยออนไลน์ของต่างประเทศกันหมด
การดำเนินงานของสำนักงานสลากก็มีปัญหา
จากการเปลี่ยนจากเทคโนโลยีก็เป็นไปได้เหมือนกัน

แล้วก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อสังคมให้น้อยที่สุด

ยังไม่มีการเตรียมการเพื่อใช้สลาก สิบสอง นักศัตริย์
แต่อย่างใดค่ะ